เพลงละครเรื่องนั้นร้องไงนะ
จบแล้วละคร
จากนี้คือตอนที่เราสองต้องเดิน
เฮ้ยไม่มีใครช่วยร้องเลยอะ
นี่อย่าอั้นไว้เพราะเดี๋ยวคนจะรู้อายุใช่ไหม
ไม่ไหวก็อย่าฝืนปล่อยให้เขามีภาพมีเพลง
เอาเป็นว่าจริงแล้วคุณผู้ชมน่าจะร้องเพราะกว่า
เพราะหลายคนเคยฟังเพลงนี้กันมาแล้ว
ละครเรื่องนั้นของพี่ฮัทศิววงศ์
ร้องดังยุคเก้าศูนย์นะคุณผู้ชม
คือต้องบอกว่ายุคนั้นเนี่ยนะพี่ฮัทดังมาก
มาพร้อมกับพี่อ่ำพี่อิงเลยนะ

เขาจะผันตัวเองมาเป็นดาราหน้าจอใช่ไหมล่ะ
รับเล่นละครเยอะเลยคุณผู้ชม
ล่าสุดนี่พี่ฮัทยอมใจอ่อนนะคะ
มาเล่นหนังผีค่ายไฟล์สตาร์เป็นเรื่องแรกเลย
แต่เนี่ยคุณผู้ชมเห็นนะหลายคนบอกอุ๊ยพี่ฮาร์ดผอมลงแบบนี้
ออกกำลังกายหนักหรือว่าป่วยเป็นอะไรหรือเปล่านะคะ

เป็นเพราะว่าออกกำลังกายเยอะไม่ได้มีโรคร้ายอะไร

ตอนนี้ค่ะแฟนจ๋ากำลังซุ่มทำอยู่
และคาดว่าปีหน้าได้ฟังอย่างแน่นอนค่ะ หนังเรื่องแรกครับก็พอดีก็สนิทกับพี่ไมค์ครับผู้ กำกับจำได้ครับจำได้ก็คือยังก็ยังมีผลงานออกมาเรื่อยๆนะครับหมายถึงว่าละคร ส่วนเพลงนี้ก็เดี๋ยวรอให้ทุกอย่างมันนิ่งกว่านี้หน่อยสถานการณ์โควิดอะไรพวกนี้ครับว่าคุยกันอยู่ตลอดนะครับก็เห็นเขาเออเดี๋ยวฟอร์มทีมกันใหม่อะไรเงี้ยหลายวง ค่ะ อืมค่ะค่ะแสดงว่าเดี๋ยวพี่ฮัทก็กลับมาใหม่ ใช่ครับก็กำลังทำทำ
เขายังเหมือนเดิมเลยนะน้ำส่งน้ำเสียงอะไรแบบนี้ แต่เขาดูหล่อเท่แบบคมเข้มขึ้นนะอะไรนะน้ำเสียงเขาเหมือนเดิม